ค่ะ ตามข่าวกันต่อค่ะคุณผู้ชมค่ะ
หาดใหญ่สงขลาเนี่ยมันมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้น

คือคนร้ายเขาไปขโมยตู้เติมเงินตู้บุญเติมสีส้มเนี่ยค่ะ
แล้วพอโดนตำรวจรวบตัวได้ที่บ้านพักเขาบอกว่า
ผมไม่ได้จะเอาตังค์ในตู้บุญเติมนะ แต่ผมจะขโมยมาแงะตู้ดู
เพื่อศึกษาแผงวงจรข้างใน เขาบอกแบบนี้ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะคะ โอ้โห ครับ
ชาวบ้านที่เขาได้รับความเดือดร้อนเขาจะเติมเงินเขาก็เติมเงินไม่ได้
ก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจที่สภหาดใหญ่ค่ะ
บอกคุณตำรวจเนี่ยฉันจะเติมเงินในตู้เนี่ยตู้มันหายไปไหนหมดเติมไม่ได้เลย
แล้วคนร้ายเขาตระเวนขโมยตู้บุญเติมหลายพื้นที่
ทีนี้ค่ะเป็นหน้าที่ของตำรวจชุดสืบสวนสภหาดใหญ่
ก็ต้องไปตรวจสอบเรื่องนี้ไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ตามจุดต่างว่าตู้บุญเติมเนี่ยมันหายไปไหนจนรู้ว่าคนร้ายคือใคร
ทีนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็นำกำลังเข้าไปจับกลุ่มนายพักขพล
พรมศุกร์อายุสามสิบปีจับได้ที่บ้านพักเลยนะ
อยู่ที่ตำบลคอหงษ์อำเภอหาดใหญ่
แล้วคุณผู้ชมดูสิคะของที่มันอยู่เต็มท้ายกระบะเนี่ยเป็นของกลาง
มีตู้บุญเติมทั้งหมดห้าตู้
ทีนี้ผู้ต้องหาก็คือนายพักขพลรับสารภาพ
แล้วก็บอกว่าไอ้ที่เห็นเนี่ย ผมขโมยมาจริงยอมรับว่าสี่ตู้
ส่วนอีกตู้นึงผมไม่ได้ขโมยนะ
ผมไปเจออยู่ข้างทางมันเป็นตู้ที่เสียก็เลยเก็บเอามาไว้
ทีนี้ค่ะคนร้ายเนี่ยเขาใช้พฤติกรรมแบบเดิมเลย
ก็ตระเวนไปไล่ดูไปขโมยตู้บุญเติมในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่
แล้วเราก็รู้ว่าคนร้ายเนี่ยนะเขาขโมยแบบนี้มาสี่ครั้งแล้ว

เขาจะไม่ก่อเหตุถี่นะคุณสืบสกุลคุณผู้ชม
ก่อเหตุเสร็จปั๊บจะเว้นประมาณสักเดือนหนึ่ง
ก็ช่วงระหว่างเดือนสงสัยกำลังแกะวงจรศึกษาอยู่

บอกว่าที่ขโมยมาเนี่ยผมแค่อยากรู้
แผงวงจรของตู้มันเป็นยังไง
แล้วก็ถามว่าเดี๋ยวนะนี่เรียนอะไรมา

เขาบอกผมเรียนช่างอิเล็กทรอนิกส์มา

ดิฉันงงกับการเชื่อมโยงของเขา
คือเขาบอกแบบนี้จริงคือไม่ได้จะเอาตังค์มาใช้

ว่าเจ้าของตู้เนี่ยเขาเก็บเงินออกทุกวัน
ผมก็แค่จะเอามาศึกษาแผงวงจรเฉย

สรุปคือจะเอาแผงข้างใน
เนี่ยไปขายผมก็จะลองขายดู แหมตอนแรกใช้คำซะสวยเลย

แผงวงจรสุดท้ายเอาไปขายนะครับ
จริงตู้บุญเติมเป็นตู้ทั้งเติมเกม
เติมเงินมือถือโอนเงินจ่ายบิน

แต่ส่วนใหญ่คนที่รับตู้บุญเติม
ไปตั้งไว้เขามักจะเก็บเงินออกจากตู้ทุกวัน
ใช่ค่ะแล้วก็สืบไปด้วยนะ
ปรากฏว่าผู้ต้องหาคนนี้นายพักขพลเนี่ยเขาเคยเปิดร้านขายเครื่องกองน้ำ
ที่อำเภอศรีชนเออ
ไม่รู้ว่าตอนนั้นเครื่องกองน้ำเขาต้องศึกษาแผงอะไรข้างในที่กรองข้างในด้วยหรือเปล่านะ
แต่ทีนี้ลูกค้ามันไม่มีไงก็เลยปิดกิจการ

หันมาขโมยตู้บุญเติมละกัน
ศึกษาแผงวงจรแล้วก็จะเอาแผงวงจรที่เหลือไปขายต่อ
นะฮะเรื่องของขโมยขโจรคุณผู้ชม